แต่อันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับคนที่เผานา
เผานาปุ๊บไอ้ควันตรงที่เผาเนี่ยนะ
ลอยข้ามมาข้ามมาปกคลุมถนนโอ้โหทั่วบริเวณไปหมด
เห็นแบบนี้นึกว่าข่าวเกี่ยวกับการเผานาอย่างเดียวไม่ใช่เลยคุณผู้ชมฮะ
มีอุบัติเหตุด้วยก็รถขับมาเป็นผู้หญิงขับมาด้วยนะ

โอ้โห คนขับเสียชีวิตโดนไฟคลอกนี่แหละคุณผู้ชมฮะ

ตำรวจสภบางปะอินครับก็รับแจ้งเหตุว่ามีไฟไหม้ย่ากลางทุ่งนา
แล้วมีผู้เสียชีวิตตอนแรกรับแจ้งแค่นั้นนะ
พอไปถึงนะตรงนี้คือริมถนนทางเข้าวัดสุคันธารามตะบนบ้านว่า
ที่เกิดเหตุก็เจอตอนไปถึงเจอไฟลุกไหม้ป่าย่าแล้วก็นาข้าวนั่นน่ะเห็นไกลๆอยู่นั่น
ส่วนใหญ่ก็เป็นนาข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วนะเป็นวงกว้าง
กลุ่มควันก็กระจายฟุ้งไปทั่วเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรครับแทบมองไม่เห็นน่ะ
สีขาวจอดอยู่สภาพแบบเนี่ยไฟไหม้ทั้งคันแล้ว
แล้วด้านท้ายรถนี่สิเจอร่างของผู้ตายครับ
ชื่อว่านางสาวพัชรีวงสุริยทัศน์อายุยี่สิบเจ็ดปี

แล้วเธอเป็นผู้จัดการคลินิกเสริมความงามในห้างแห่งหนึ่งที่อายุทยาด้วย
แล้วบ้านเธอก็ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่เลยคุณผู้ชม

ไปสอบถามพี่เขยของผู้ตายเนี่ยชื่อพี่ประมวลอายุสามสิบแปดปีพี่แกเล่าให้ฟัง
ก่อนเกิดเหตุนะผมก็ขับรถสวนทางกับผู้ตายนี่แหละกำลังเลิกงานกลับบ้าน
แล้วช่วงนั้นมันมีไฟไหม้ย่าจนมองไม่เห็นทางเลยผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ขากลับ ผมเองก็ขับหลบควันไฟไปอีกทางหนึ่งนะ
จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าอ้าว โอ้โห
ญาติกันแท้มาเสียชีวิตแบบนี้ครับ
แล้วพอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถผู้ตายโดนไฟไหม้แล้วก็ควันไฟหนาแน่นมาก
ไม่เห็นตัวรถเลย จนพอรถดับเพลิงมาฉีดน้ำใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ
พอไฟมันสงบควันมันเริ่มหายไปจึงได้เห็นร่างผู้ตายก็คือนางสาวพัชรีวงศ์อยู่ที่ท้ายรถครับ
จังหวะที่รถตกไปเนี่ย ได้ยินผู้ตายร้องขอความช่วยเหลือด้วยนะ
แต่ชาวบ้านที่ได้ยินก็ช่วยเข้าไปช่วยไม่ได้ครับ
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าตอนที่ผู้ตายขับรถมาถึงที่เกิดเหตุแถวๆนี้คุณผู้ชมน่าจะไม่เห็นทางแหละควันมันเยอะควันมันทึบเลยก็เลยตกถนนครับแล้วก็ ไฟไหม้ไฟคลอกทั้งรถและร่างของเธอครับแสดงความเสียใจด้วย